ไปที่ปราจีนบุรียังอยู่ที่ปราจีนนะ
แต่ว่ารอบนี้เป็นการกัดฟันสู้โควิดอีกครั้งหนึ่ง
พ่อค้าขายราดหน้ายอดผักก่อนหน้านั้นน่ะ

ตอนนี้กลับมาปักหลักขายอีกที
เอาสมบัติชิ้นสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นพระเครื่อง

เงินแม่ที่เคยให้มาขายหมดแล้วฮะ
เอาไปใช้เพื่อตั้งหลักสู้อีกทีรอบนี้

ลือชาพนมผาอายุห้าสิบสองปี

เพราะหากไม่ทำงานก็ไม่มีอะไรจะกิน

ความสดความสะอาด
ความสดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความสดสะอาดของหมูของผัก

ไม่มีค่าเช่าร้านในช่วงที่ผ่านมา
ตอนนี้เนี่ยปัญหาครอบครัวเกิดขึ้น

ปัญหาโควิดสะกิดครอบครัวพังยับเยิน

ไปขายไปปล่อยเช่าเรียบร้อยแล้ว

แต่ตอนนี้กลับมากัดฟันสู้อีกที

สะกิดเศรษฐกิจได้อีกทีนะฮะ

เจอพิษโควิดรอบที่แล้วก็ยังพอทนฮะ แต่พอมารอบนี้ก็ถือว่ามันก็เอาการกัน ก็เลยหยุดไปพักหนึ่งประมาณสักสี่เดือนถึงห้าเดือนประมาณนี้เออ
แต่ก็พอหลังจากนั้นก็ อยู่บ้าน กักตัวอยู่บ้านทำอะไรก็แค่อยู่บ้านแล้วมัน มันทำให้ตัวเองแบบ
ยังไงอะมันมันไม่มีอะไรที่จะเสียไม่มีอะไรที่จะเงินก็ไม่มี
อะไรก็ไม่มีงานไม่มีทำของอะไรที่เคยรักเคยหวงแหน
ที่ติดตัวมาสิบยี่สิบปี ก็หายไปทีละอย่างสองอย่าง
มันก็เลยทำให้ผมแม่แบบว่า ถ้าเราอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้ว
เออก็จำเป็นก็คือว่าต้องมา ลอง ลองเปิดใหม่อีกครั้ง
สู้กับสู้กับเขาให้ได้ สู้กับมันให้ได้ เดิมพันครั้งสุดท้าย
หากครั้งนี้พ่ายก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อกับชีวิตแล้ว
แต่ยังไม่อยากตายนะ จะสู้ต่อไปฮะใครอยากอุดหนุนราดหน้ายอดผักของพี่ลือ
ไปที่จังหวัดอะไรนะฮะจังหวัด ปราจีนบุรีได้
อยู่ถนนสายสามสิบสามสุวรรณสอนสะแก้วกบินบุรี
ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ขึ้นไว้ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะฮะใครใครทานราดหน้ายอดผักก็ไปที่ปลาจีน